ดีครับ ได้เวลามา

คุณผู้ชมสามารถส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ
คุณค่ะ

ที่น่าใจ ลิ้นพันที่ว่า

ถ้าไม่หน้าจอก็ดูหน้าใจเอาละกัน

คุณผู้ชมครับมาในวันนี้แน่นอนเรื่องราวข่าวสารของเรามันเยอะนะครับ
แต่ก็พูดคุยกันทางหน้าจอไลน์เนี่ยเดี๋ยวจะส่งข้อความแล้วก็ขึ้นข้อความกันแบบสดไม่เสียตังค์เลยนะ
ใช่ครับฟรีนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่งกันเข้า มาเยอะๆเลยนะครับ พวก เราเราอ่านอยู่นะ ค่ะ อืม

อย่ารอช้ากันเลยนะครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราเดินมันเยอะนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าว เด็ด สะบัด ข่าว เด็ด ที่ระยองสาวคนนี้จู่ๆมีอาการเหมือนถูกผีเข้าได้แต่ร้องว่าไม่ไปแฟนหนุ่มต้องรีบอุ้มให้ไปพระพรมน้ำมนต์ ส่วนที่นนทบุรีมีเรื่องเพื่อนบ้านอาละวาดปาขวดใส่กำแพงจนลูกบ้านทนไม่ไหว กำนันถึงกับปาดเหงื่อ
จะเสียรถหรู ก็ช้างมาช้างมาทำช้างมาทำอย่างไรเอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อะ กลับมาในเบรกนี้เราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้
ถูกต้องแล้วนะคะถ้าจะยิ้มก็ต้องยิ้มด้วยกัน

ใช่ชอบออกกำลังกายผมเนี่ยนะ

ตอนนี้ข้อเคล็ดขาไม่ดีแล้วค่ะคุณ

นอกจากออกกำลังกายเตะบอลแล้วเนี่ยเขาชอบออกกำลังกายเอวด้วยนะ

ชอบเล่นฮูลาฮุบแต่เอาอย่างนี้
คุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะครับคุณไปดูหนุ่มคนนี้ก็หน่อย
เขาออกกำลังกายจนสาวนี่กรี๊ดเลยครับ

เฮ้ยกินอะไรครับ เฮ้ย เจ็บหัว
โอ้โหคุณชิสาคุณเห็นผู้ชายถอดเสื้อไม่ได้นะ

นี่เขากำลังจะออกกำลังกายเหมือนจะโหนบา
ลืมดูไปว่าเอ๊ะมันมีคานอยู่ข้างบนนะฮะ

เต็มเหนียวเลย เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยคุณ เออ
ว่าแต่เป็นไงบ้างอะ ยังดีอยู่ไหม ยังดีอยู่ ไม่มี อาการอะไรอาจจะ อ๋อ ยังดีอยู่
ฟกช้ำเล็กน้อย ค่ะหมายถึงหลังคาบ้านนะ อ๋อหัวไม่เป็นไรหลังคาบ้านก็ปลอดภัยดี ค่ะ หัวฮะ ใช่ครับหลังคาปลอดภัยดี ไปดูเรื่องของสามีภรรยาหน่อยนะ
คุณผู้หญิงเนี่ยเขาถามว่าเนี่ยเธอมาคบกับฉันเนี่ยเป็นยัง
ตกลงว่าได้มาเจอกับฉันนี่

ยังไง มันโชคดีโชคดีที่แบบ

เอางี้ละกันก็ถือว่าชายคนนี้พ่อหนุ่มคนนี้บอกว่า

อ๋อทำคอนเทนต์แบบแกล้งถาม เออ ใช่
คำตอบแบบนี้เล่นเอาซะผู้หญิงเนี่ยโห

นั่นน่ะสินะคะตกลงแล้วตกลงคบกับฉันเนี่ยดีหรือไม่ดี
รักกันแหละดีแล้วคือแรกเริ่มเดิมที

แต่พอคบไปอีกนานอีกสักนิดเป็นสิบยี่สิบปี

อย่าไปคิดอย่างนั้นเรารักกันแหละดีแล้ว
อยากเห็นคนไทยรักกันนะครับ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว

ไล่ข่าวกันแบบยาวเลยนะคุณผู้ชมนะ
เรื่องใหญ่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

โอ้โหเป็นประเด็นใหญ่เลยครับคุณผู้ชมครับ

ล่าสุดด้วยว่าตอนนี้คืบหน้าเป็นอย่างไรกันบ้าง

เราย้อนไปดูนะฮะกับเหตุเพลิงไหม้

ไหม้นี่ครับคลิปที่ผมพูดถึงครับเขาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นะครับเป็นเรื่องความผิดปกติของหม้อแปลงไฟฟ้า ที่บริ ค่ะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่มันมีควันลอยขึ้นมาจากหม้อแปลง เนี่ยตอนแรกๆก็คิดว่าไม่มีอะไรสักพักหนึ่งแหละครับ ควัน นี่ค่ะ
เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆอะดูดิอะ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรแล้วสักพักครับ ไหม้เลยฮะเขาก็เลยคิดว่านี่อาจจะนะผมใช้คำว่าอาจจะนะอาจจะเป็น ต้นตอของ การเกิด เพลิง ไหม้ก็ได้นะครับ เออ ครับ โอ้โฮ พูดไม่ทันขาดคำพูดอันตรายตรงนั้นยืนอยู่ตรงนั้น อันตรายไม่ยอมออกมากัน ค่ะ หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ควันท่วมนะตอนนี้

ควันแล้วจะบอกให้ไอ้สำลักควันเนี่ยมันเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้คนเสียชีวิตมาเยอะแล้วนะ
ใช่เพราะมันหมดสติแล้วอะค่ะ ใช่แล้วล่ะครับอะกู้ภัยนะครับ
เข้าไปสำรวจภายในอาคารพบผู้เสียชีวิตสองศพนะครับทราบชื่อภายหลังฮะ
ก็คือนางสาวจิราพัฒน์สุมมากอายุห้าสิบสองปีเป็นพนักงานแคชเชียร์ของร้านนะครับ
และนายเพชรเดิมนะครับอายุ สามสิบสี่ ปีสัญชาติเมียนมาเป็นลูกจ้างของทางร้านครับ
ใช่ค่ะทีนี้ช่วงเช้านะคะทางเจ้าหน้าที่จากเขตสัมพันธวงศ์พร้อมกับเจ้าหน้าที่จากกระทรวงแรงงาน
เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุร่วมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่จากสภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
อืม จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าอาคารภายในเสียหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โอ้โห
สอบถามนางสาวอาทิตยาโชคกิจมณัชชัยผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ท่านบอกว่า
อาคารพาณิชย์เนี่ยเสียหายไปไม่ต่ำกว่าสี่คูหานะอืม
มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านบาท
ยังมีผู้เสียชีวิตอีกสองรายด้วยและหลังจากนี้ค่ะ
ก็ต้องเร่งสำรวจจุดเสี่ยงสายไฟเก่าหม้อแปลงเก่าแล้วก็รีบซ่อมแซมทันทีนะคะ
ครับนี่ทางด้านนางสาวโสภาผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน
เขาก็บอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเนี่ยทำประกันสังคมไว้ครับ
จึงได้รับเงินชดเชยจำนวน ห้าหมื่น บาทต่อรายครับ
คุณผู้ชมยังจำคลิปที่เปิดให้ดูได้ไหม

วันนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องเลยนะครับไปถามท่านนี้เลยดีกว่า
ท่านเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่ายังไม่ยืนยันนะว่าสาเหตุมาจาก
หม้อแปลงที่มันมีปัญหาตามในคลิปหรือไม่
ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบระบบป้องกันไฟลัดวงจร
ว่าทำงานอย่างสมบูรณ์หรือไม่ก็ไอ้ตัวฟิวตัดไฟนั่นแหละ ค่ะ

ใช้งานมาแล้วยี่สิบปีแต่
จะตรวจสภาพการใช้งานไปเมื่อ
กลางปีที่แล้วคือเขาจะมีการเช็คอยู่เรื่อยแหละ
ว่ามันพร้อมใช้งานหรือไม่นะครับ
ในเบื้องต้นนะครับทางกรฟนเนี่ย
ก็ขอยอมรับในความผิดพลาดเอาไว้ก่อน
แล้วก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
และจะเร่งช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วน
ส่วนประชาชนจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเนี่ย
ก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายท่านว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะนี่ก็เรื่องอุบัติเหตุฟืนไฟ
เห็นข่าวนี้แล้วก็สำรวจตรวจสอบบ้านช่องของเราด้วย
มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรที่มันชำรุดเสียหายหรือเปล่านะคะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งเกิดอาการแปลกขึ้นมา
ตะโกนบอกไม่ไปไม่ไปไม่ไป
แต่ท้ายที่สุดแฟนเนี่ยก็เลยอุ้มตัวเธอพาไปหาหมอค่ะ
นี่นี่นี่ครับหลวงพ่ออยู่ไหม เออบ่ให้ไปบอกมันบ่ไป บ่ให้ไปดอก ขึ้นไม่ได้

ไม่ไปไม่ไปแต่แฟนนุ่มตัดสินใจไม่ไปก็ต้องไปล่ะ
พามาหาพระที่วัดหนองกลับตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายนี่แหละค่ะ
ก็กะจะให้พระท่านรดน้ำมนต์เรียกสติกลับมานั่นแหละ
ครับทีมข่าวก็ได้ลงไปพูดคุยกับหญิงสาวคนดังกล่าวนะครับ
ก็คือนางสาวน้อยนามสมมุตินะครับอายุ ยี่สิบ ปี
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยหูจำอะไรไม่ได้เลยครับ
รู้ว่ามีอาการเป็นอย่างไรนะฮะไม่รู้เลยว่ามีอาการยังไง นะครับอืม
ไปอยู่ที่วัดได้ยังไงโอ้อันนี้งงมากเลยนะครับ
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเอ้าคิดว่าอาการของเธอเนี่ยมันคืออะไร
อืม เธอก็ตอบว่าคิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
พ่อของเธอเนี่ยไปตัดต้นไม้ครับแล้วเกิดล้มป่วย
คือพ่อไปตัดต้นไม้แล้วเกิดล้มป่วย
จนถึงทุกวันนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอุบลราชธานีค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วเธอบอกเธอกลับไปเยี่ยมคุณพ่อ
แล้วไปดูต้นไม้ดังกล่าว พอกลับมาเท่านั้นแหละ
เกิดอาการแปลกเลยจึงคิดว่าอาจจะเกี่ยวกันหรือเปล่า
กับที่พ่อน่ะไปตัดต้นไม้

ไม่รู้ว่าใครพาไปไม่รู้อะไรเลยจำอะไรไม่ได้
แล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ปกติ เราเรา

วันนั้นพ่อไปตัดต้นไม้

เหมือนแบบทำแบบเจ้าที่อะ

ขอไม้ เขาก็เลยบอกว่า
ดีนะที่เอาทับเอวไม่เอาทับคอให้ตายเขาว่าอย่างนี้
แล้วหลังจากนั้นพ่อก็ล้มป่วยลง
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลย

น่าจะเกิดจากตรงนี้ค่ะเพราะว่าเขาน่าจะไม่พอใจ
เพราะว่าแม่ยังไม่ได้ทำแบบขอขมาเขา
เรื่องมันก็ซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะคุณชนะคุณจูด้ง
คือคุณหมอก็ไม่ได้ยืนยันว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ ครับ
ส่วนเรื่องราวที่ว่าเป็นเพราะพ่อตัดต้นไม้หรือเปล่า

แต่ยังไงก็ตามตอนนี้เธอก็กลับมาเป็นปกติ

เรื่องความเชื่อดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยครับ
คุณผู้ชมครับใครที่อยู่บ้านหลังท้ายๆแล้วกำแพง
มันติดกับหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งครับ
คุณพี่ท่านนี้เขาบอกว่าโห มีชุมชนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ปลาขวดเสียงดังมากครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิฮะมาแบบนี้อันตรายมากเลยนะ

ใช่ครับโอ้ดีนะไม่เสยขึ้นมาอีกฝั่งนึงนะฮะ

ซึ่งนี่นะเป็นคลิปที่ถ่ายจากบ้านจัดสรรหลังหนึ่งครับ
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลบางกลางที่อำเภอเมืองนนทบุรีครับ
ในคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงขวดโอ้โหดังเปรี้ยงปลางโป้งเป้งแบบนี้ฮะ
เพราะคนข้างรั้วบ้านเนี่ยนะเขาปลาขวดใส่กำแพงครับ
แถมมีคำด่าด้วยนะ โอ้ไม่ปลาอย่างเดียว
ด่าต่างๆนานาเจ้าของคลิปก็เลยถ่ายไว้ซะหน่อย
เนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลยมีเพื่อนบ้านแบบนี้
เวลาที่เมาเนี่ยเป็นอะไรที่เฮียสุด เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ เลีย อ่านี่ต้องเซ็นเซอร์
สุดๆเพลียคงจะเพลียแหละเพลียใจอะ กิน
กินเยอะแล้วก็เพลียเนอะซึ่งเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ชอบหาเรื่องบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะ
เนี่ยเขาบอกว่าทำไมไม่เก่งเฉพาะเขตบ้านตัวเอง

เขาบอกอย่างนั้นก็เป็นคำอธิบายของเขานะ
ก็เลยต้องเรียกตำรวจนะฮะ ให้มาตรวจสอบ ค่ะ
ครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่นะฮะไปยังจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ไปเจอกับนางสาว ทันชนก เจริญจันทร์อายุสี่สิบห้าปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตะบนบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนทบุรี
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าดูคลิปแล้วคลิปในโซเชียลนี่แหละ ครับ
แล้วไปพูดคุยกับนายเออายุสี่สิบสี่ปี

บ้านของนายเอเป็นชุมชนในซอยวัด คลองวัดแคร์
ซึ่งเป็นชุมชนที่ชาวบ้านเขาอาศัยอยู่เดิมหลายสิบปีแล้วครับ
ส่วนเจ้าของคลิปน่ะเขาอยู่ที่บ้านจัดสรรที่เพิ่งมาสร้างใหม่ไม่กี่ปี
ก็พูดง่ายคนที่อยู่แต่เดิมกับคนที่เพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่
แล้วไอ้ที่กั้นกันคืออะไรรั้วกำแพงมีรั้วกำแพงกั้นกันอยู่แบบนั้น
ความสูงเนี่ยประมาณสักสี่เมตรได้ครับคุณจูด้งครับ
จากนั้นเนี่ยผู้ใหญ่บ้านพาทีมข่าวไปพบกับนายเอครับ
เขาก็ยอมรับนะเขาบอกว่าเนี่ยเออยอมรับว่าผมผิด
แต่ว่าที่ทำลงไปเนี่ยเพราะเกิดจากความเมาก็ขอโทษด้วยละกัน
นะโอ้โหเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเมาแล้วก็เดินไปเห็นขวดน้ำจิ้มไก่
มันหกเลอะเทอะเออเขาก็เลยโมโหโอ๊ยใครมาทำหกแล้วเนี่ย เออ อ้อ
หยิบขวดน้ำจิ้มกัดมาปลาใส่กำแพงครับแล้วก็ด่าออกไป
ขอโทษทีแล้วกัน ผมเมาผมเมา ครับโอ้นี่นะฮะหลังจากเกิดเหตุผู้ใหญ่บ้านก็ได้มีการตัก
เตือนนายเอนะว่าอย่าทำแบบนี้อีกเพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับหมู่บ้านจัดสรรข้างๆ
เอก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวผมจะไม่ทำเองนะ
ค่ะ ก็ขณะเดียวกันเนี่ยทีมข่าวก็พยายามติดต่อสอบถามเจ้าของคลิป
แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆนะครับ
ถ้ายังไม่หยุดทำไม่รู้ต้องทำไงแล้วก็คือเพิ่มความสูงของกำแพง
เดี๋ยวมันจะเลยข้ามมา ดิฉันว่าประเด็นอยู่ที่เมา
ก็เมาแล้วก็โวยวายไงเมาแล้วเป็นอย่างนั้นไหมคุณอะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เมาด้วยอะไรมืนเมาไม่ชอบเลย
เหรอดื่มแต่อะไรนะ ไม่ชอบเลยไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบแอลกอฮอล์ ไม่ชอบให้พูดตรงนี้เลยอายมากเลย
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่ากำนันปาดเหงื่อเลยครับ
รถหรูเกือบไปแล้วเกือบโดนช้างเหยียบแล้วครับ ค่อยๆไปนะครับค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินไปนะครับค่อยๆเดินครับโอเคครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยว เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเลยครับ ครับเลี้ยวซ้ายเลยครับโอเคครับ โอเคครับ
ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมขอบคุณนะครับเลี้ยวซ้ายเลยครับ
พ่อพายขอให้ถูกหวยนะครับพ่อพายขอ พ่อพายครับ ขอให้ถูกหวยนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย ครับ ไปไปครับโชคดีครับโชคดีครับพระพาย
โชคดีครับ โชคดีครับ น่ารักมากเลยครับพ่อพายน่ารักครับ
น่ารักมากเลยครับผม น่ารักครับค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปครับพ่อพาย
นี่ ครับพ่อพายเลี้ยวเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับพ่อพายเลี้ยวขวาครับ
ซ้ายซ้ายซ้ายซ้าย ไป ซ้าย พอผ่าน
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายจะไปข้างล่างนู่น ให้ซ้ายเร็ว
พ่อพายครับเลี้ยวซ้ายครับโอเคครับพ่อพายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายพ่อพายเดินทางปลอดภัยนะครับ อ้าว
เอาจริงนะถ้าผมเป็นพ่อพายผมเริ่มงงแล้วจะซ้ายหรือจะขวาแน่
เอาก็บอกทาง คือตบไฟเลี้ยงไม่ไม่ถูกแล้วเนี่ย
เพราะทางมันคดเคี้ยวไงคุณชนะ เอาเสียงที่ได้ยินนั่นน่ะ
คือเสียงของกำนันนะ กำนันเขาเป็นคนกำกับเอง
กำกับพ่อพลายก็คือช้างนี่แหละ ถอยครับถอยครับขวาครับขวาครับ
ซ้ายครับซ้ายครับ ขวาอีกครับ พ่อพายบอกไม่ไปแล้วอยู่นี่ดีกว่า อ่าซ้าย อ่าขวานะ ไป
ไปแล้วไปตามที่กำนันเป้บอกเลย ใช่ครับกำนันเป้ครับ
จังหวัดนครนายกแกถ่ายคลิปนี้แล้วเอามาโพสต์ไว้เอง
แกบอกว่าแกกลัวกลัวพ่อพายช้างเชือกใหญ่นั่นน่ะ
จะเหยียบรถเบนท์ของแกขอร้องก่อนโอ้ยเบนท์เบนท์คันนี้ยัง

กำนันเป้ก็บอกว่านี่คือเรื่องจริงนะ
มาเจอกับช้างป่าเชือกใหญ่เขาว่าอย่างนั้น
ใช่แล้วทีมข่าวก็อยากจะรู้รายละเอียดเรื่องนี้นะคะ
จึงเดินทางไปคุยกับกำนันเป้

เมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
กำนันเป้กำลังขับรถจะไปนั่งกินข้าวกับภรรยาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตำบลสาลิกา

นั่งเพลินเอ้าเหลือไปเห็นมีช้างป่าบุกเข้ามา

แล้วก็ยืนหน้าตาบึ้งตึงทำท่าทีหงุดหงิด
แล้วอยู่ห่างจากรถเบนท์ที่กำนันเป้จอดอยู่ไม่ถึงห้าเมตรอะคุณ
ด้วยความกลัวไงว่าช้างเกิดโมโหกระเฟียดกระเฟียดขึ้นมาเนี่ยจะไปเหยียบรถเบนท์หรือเปล่า
ก็เลยให้ทางร้านนำผักผลไม้ที่มีมาให้ช้างกิน

เสร็จแล้วก็พูดเกลี้ยกล่อมนะคะ
ให้ช้างใจเย็นลงอย่างที่เห็นนั่นไงคุณชนะ

เข้าตู้เย็นเลยครับ ช่อง ฟรีซนี่ยิ่งดีโอ้โ ฮเฮ้ย

เอาออกมาเคาะก่อนเผื่อเป็นวุ้น
ดิฉันว่าไม่ใช่ช้างที่ที่ฉันคิดแล้วใช่ไหม
ทำให้ช้างใจเย็น
แต่อย่างนี้พอช้างใจเย็นแล้วทำไง

ทุกคนโล่งใจแล้วโอ้ยดีคุยกับช้างป่ารู้เรื่องฮะ
เขาว่ากันว่านี่เป็นช้างป่าที่มันออกจากเขตอุทยานนะ
ออกมาหากินหาอาหาร
แต่อย่างนี้ครับบางทีมันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
เพราะมันเดินทางเข้ามาในเขตพื้นที่ชาวบ้านเขาไง
ล่าสุดครับเห็นเขาบอกว่าไม่ได้มาตัวเดียวแล้ว

แต่ก่อนจะเห็นแค่ครั้งหนึ่งนะอาจจะมีสักสองถึงสามตัว
แต่เท่าที่เห็นเนี่ยที่ต้องมาเรียกพ่อพลายพ่อพลายเนี่ยนะ

เรียกพ่อพายช้างเชือกนี้อะไรอย่างนี้
เอาจริงไอ้คำว่าเชือกเขาไว้สำหรับช้างเลี้ยง
แต่เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นช้างป่า
เรียกเป็นตัวก็ได้แต่กลัวว่าถ้าไปเรียกเป็นตัว

ก็เลยเรียกกับเขาดีบอกพ่อพายถอยหน่อยถอยหน่อยเลี้ยวหน่อย
ซ้ายขวาซ้ายขวาพ่อพายงงนั่งอยู่กับที่ดีกว่า
เอ้ยเขาเข้าใจเวลาสื่อสารกับสัตว์ด้วยเจตนาดีช้าง

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวอุบัติเหตุกันบ้าง
สาวคนนี้ขับรถเก่งมาอยู่ดีครับเกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นครับ
ดูสิฮะกรี๊ดลั่นรถเลยฮะ

ที่บันทึกวินาทีรถตู้ทึบนี่นะฮะ
แล้วก็พุ่งชนรถเก๋งที่ขับมาตามทางอย่างจังเลย

โอ้โหดูสิฮะแรงมากเลยนะ ใช่ครับ เป็นอะไรกันไหมเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาประมาณเจ็ดโมงนะครับ
ของวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับบริเวณถนนสามหนึ่งสามแปดนะครับคลองกิ่วมาบปู
นะครับใกล้วัดมาบลำบิดนั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ นะครับค่ะ เออ
หลังเกิดเหตุนะฮะตำรวจสภบ้านบึงพร้อมด้วยกู้ภัยไปตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บ
เป็นผู้ชายหนึ่งรายนะครับขาขวาท่อนบนผิดรูปอะคือมันหักแบบกระดูกโผล่ครับ
คนนี้เป็นคนขับรถบรรทุกสินค้าที่พุ่งข้ามเลนมานั่นแหละ
แล้วยังมีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งรายคือนั่งโดยสารมาด้วย

เจ้าหน้าที่ครับนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองรายส่งโรงพยาบาลบ้านบึงก่อน
ส่วนคนขับรถกระบะแล้วก็รถเก๋งที่ถูกพุ่งชน
ตามในคลิปนั่นนะฮะบาดเจ็บเล็กน้อยนะฟกช้ำดำเขียว
แต่อย่างนี้เขาไม่ได้ประสงค์ไปโรงพยาบาลเพราะว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมาย

โอ้โหนี่ฮะรถบรรทุกสินค้าที่กำลังขับรถขาเข้า
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีเนี่ยเขาบอกว่าเกิดยางหลังระเบิดครับ
แล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้ก็เลยเสียหลักนะฮะ
ข้ามเกาะมาชนแบบที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมครับ
โอ้โหแล้วก็พุ่งชนแผงปูนกั้นไหลถนนด้วยนะครับ
ก่อนจะพุ่งชนต้นไม้ซ้ำแล้วก็พลิกคว่ำลงข้างทางครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องรอดำเนินการตรวจสอบข้อได้จริงอีกครั้งหนึ่งครับ
ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ โปรโมชั่นดีๆจากอา
ครับ ครับเราลากันด้วยคลิปปล่อยปลาแบบใหม่แบบสับครับ

ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง